ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของปัญหาช้างป่านะครับ
ช้างป่าที่ออกมาหากินนอกเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
เขาอ่างรืนัยที่เป็นเป็นป่าลอยต่อห้าจังหวัดทางภาคตะวันออกนะครับ
แต่ที่มีปัญหาเรื่องช้างป่าออกมามากที่สุดเนี่ยในขณะนี้
ก็คืออำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
ตอนนี้ยังเป็นปัญหาหลักของชาวบ้านที่ทำการเกษตร
เพราะว่าพืชผลทางการเกษตรก็เสียหายไปเยอะ
จากการที่ช้างออกมาแล้วก็มากินมาทำลายไปนะครับ
เราไปดูเรื่องการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามช้างป่า
ในเรื่องนี้กันนะครับจากรายงานของคุณพยุงศักดิ
การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
นี่คือฝูงช้างป่าเขาอ่างลือใน
กว่า หกสิบ ตัวที่ไม่ยอมกลับเข้าพื้นป่า
หลังออกมาหากินในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน
นอกเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน
อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา
ทำให้เจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าระวังและติดตามช้างป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

และเจ้าที่ฝ่ายปกครองต้องร่วมกันทำงานหนักมากขึ้น
เพื่อเฝ้าดูพฤติกรรมของช้างป่าในช่วงกลางคืน
ว่าช้างป่าออกหากินในทิศทางใด
เนื่องจากที่ผ่านมาช้างป่าได้เข้ามากินพืชผลทางการเกษตร
จุดนี้ก็เคยมีฝูงช้างป่าไม่ต่ำกว่า สามสิบ ตัว
เข้ามาหากินในพื้นที่โรงเรียน ครับนี่เป็นความเสียหายล่าสุดนะครับ
ช้างพังทลายเข้าไปในบริเวณโรงเรียนนะครับ
เพื่อเข้าไปกินต้นมะพร้าวนะครับนี่ฮะ
มีความเสียหายล่าสุดนะครับที่ช้างป่าเข้ามา
สร้างความเสียหายเห็นได้ว่าต้นมะพร้าวล้ม

หนึ่งในอาจารย์ที่อยู่บ้านพักในโรงเรียน
และอยู่ใกล้เหตุการณ์ช้างป่าพังกำแพง
เล่าให้ฟังว่าคืนที่ช้างป่าออกมาหากิน
ตนรู้สึกตกใจมากและไม่กล้าออกมาไล่ช้างป่า
เพราะเกรงได้รับอันตรายทำได้แค่ปิดไฟ
และแอบดูช้างป่าภายในบ้าน
ตกใจค่ะเพราะว่าถ้าเข้ามาเยอะเขาจะร้องเรียกกัน
เขาจะร้องเสียงดังมากบางทีเขาก็เข้ามาถึงเนี่ย
หน้าบ้านมาหลังบ้านเสร็จเขาก็อ้อมมาหน้าบ้าน
เขาก็ร้องเรียกกันอยู่ตรงหน้าบ้านเนี่ยค่ะ

แล้วเราทั้งหมดที่อยู่ในห้องก็คือนอนฟังอย่างเดียว

เพราะว่ามีครั้งหนึ่งที่หมาเห่าเขายังไม่ค่ำ
แล้วครูก็ต้องวิ่งตะเลิศหนีค่ะเข้าห้อง
ถ้าเข้าไม่ทันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
แม้ว่าการออกเฝ้าระวังและติดตามช้างป่าในช่วงกลางคืน
จะพบร่องรอยการเดินข้ามทางเป็นบางจุด
แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าช้างป่าฝูงนี้
ยังคงออกหากินใกล้แหล่งชุมชนและไม่ยอมกลับเข้าผืนป่า
เพราะว่าจากที่เราวิ่งสำรวจดูรอยข้ามแล้ว
ยังไม่มีช้างข้ามแสดงว่าช้างมันอักกิน
อยู่ตรงในบริเวณ ระหว่างป่าหวายกับ ฝั่งเขาลูกเนี้ยของหลวงพ่อเนนเขาสามสิบเนี่ยเราเนี่ย
เขาเข้าไปเข้ามาเขาก็ต้องพักอยู่ตรงนี้ การผลักดันช้างป่าให้กลับคืนผืนป่าเขาอ่างลือใน

เพราะช้างป่าฝูงนี้ก็กลับออกหากินนอกพื้นที่ป่าเหมือนเดิม
สาเหตุสำคัญคือประชากรช้างป่ามีการเพิ่มจำนวนมากขึ้น
และขยายพื้นที่ออกหากินไกลกว่าเดิม
ปัจจุบันเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้ก็มาออกลูกในสวนปาล์มเนี่ย
พอออกลูกในสวนปาล์มเนี่ยก็เพิ่มประชากรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
และทีนี้การหากินของเขาเนี่ยเดินทางไกลขึ้น
ถ้าจาก รอยรอยรอยเขตอนุรักษ์ไปเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสี่สิบกิโล

เพราะว่าช้างที่อยู่ในป่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย

แต่ปัจจุบันนี้มันไม่มีอาหารแล้วมีแต่ต้นไม้
แล้วก็ประชากรช้างเพิ่ม แย่งกันหากิน
ก็ต้องไปกินพืชไร่ที่มีชาวบ้านปลูก

แม้จะมีมาตรการป้องกันมาโดยตลอด

รอบแนวเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน
แต่ช้างป่าก็มีพฤติกรรมที่เรียนรู้

ออกมาหากินนอกเขตพื้นที่ป่าได้

เพื่อป้องกันไม่ให้ช้างป่าออกมาได้ในเบื้องต้น

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน